ไปดูคลิปนี้กันก่อนเป็นคลิปต้นเรื่องนะคะที่ถูกแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลแล้วคนวิจารณ์กันเยอะมากคือคนเนี่ยทะเลาะกันสาเหตุก็คือสุนัขมันจะมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะผู้หญิงคนนี้เขายืนอยู่หน้าบ้านแล้วเขาก็ถือปืนในมือถือปืนลูกโม่อยู่นะแล้วก็ทำท่าเหมือนใส่กระสุนอ่ะโอ้โหนี่ขู่ขู่คู่กรณีเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อน
นี่ค่ะ นี่ไงในมือมีปืนเป็นปืนลูกโม่เห็นไหมแล้วก็ทำท่าใส่กระสุนน่ะ อ๋อ แต่เขาก็ ยืนอยู่ในเขตบ้านเขานะเขา ก็พยายามยืนอยู่ในเขต บ้านเขาใ ช่ไหม อ่า แต่บรรจุกระสุนเลยล่ะ ใส่ กระสุนโชว์เลย ใช่ เขาเขาไม่ ก้าวเท้าออกมาเลยเขาอยู่ในเขตบ้าน เขา ใช่ ค่ะ คลิปนี้ค่ะผู้โพสต์เขาบอกว่าคือผมลงจากรถ อืม
หมาหกตัววิ่งมาจะกัดผมถอดรองเท้าเหวี่ยงอย่าให้มันเข้ามากัด
เจ้าของหมาว่าผมว่าไปหาเรื่องหมา แล้ววงเล็บเอาไว้ว่าหัดใหญ่นะคะ
คลิปนี้ยาวสักประมาณนาทีครึ่งเราตรวจสอบให้แล้วค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าบ้านเลขที่เจ็ดสิบทับสาม
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ คนที่ยืนถือปืนเป็นเจ้าของบ้านนะคะ ครับ
ชื่อนางสาวศิสนากิติสุภานนท์ ส่วนคู่กรณีที่มีเรื่องกันเป็นสองสามีภรรยา คือนางอุดมศรีหนูรุ่นอายุ สี่สิบสี่ ปี
กับนายคุณากรบุญกูลอายุสี่สิบห้าปีสามีภรรยาคู่นี้ไปเยี่ยมแม่ที่บ้าน แล้วบ้านอยู่ติดกันกับบ้านของคนนี้ค่ะ
จากการสอบถามนางอุดมศรีนะคะเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถกระบะมากับสามี
อันนี้คือฝ่ายถ่ายคลิป ใช่ค่ะเขาไปซื้อกับข้าวมาให้แม่ที่บ้าน แล้วตัวเองก็เดินเข้าไปในบ้านพอสามีลงมาสุนัขวิ่งมาหลายตัวเลย ครับ นี่ไง
มากัดสามีก็เลยถอดรองเท้าแกว่งไปแกว่งมาเพื่อป้องกันไม่ให้สุนัขเข้าใกล้นี่มันก็ขู่มานี่ไงนี่ไงใส่รองเท้าแล้วแกว่งไปแกว่งมาครับนี่นะคะตามภาพเลยแล้วสุนัขวิ่งเข้ามาเหมือนกับจะกัดแต่พอเห็นรองเท้าแกว่งไปแกว่งมามันก็หยุดสุดท้ายค่ะพอออกมาจากบ้านอ้าวเห็นผู้หญิงที่อยู่ข้างบ้านเอาปืนมาวางอยู่หน้าบ้าน
เขาก็เลยบอกว่างั้นถ่ายคลิปถ่ายคลิปเอาไว้จะได้เป็นหลักฐาน อ๋อตรงนี้แหละที่เป็นคลิปที่อีกฝั่งหนึ่งที่เราดูตอนต้นน่ะคืออีก ฝั่งหนึ่งเขาถ่าย่ ใช คือผู้หญิงข้างบ้านน่ะที่เป็นเจ้าของสุนัข มากล่าวหาว่าตัวสามีเธอก็คือนายคุณากรน่ะ ไปตีสุนัข ไปหาเรื่องสุนัข แล้วก็ท้าให้ไปแจ้งความแล้วก็ยืนใส่กระสุนอยู่ในบ้านแบบเนี้ย นี่ค่ะ หลังเกิดเหตุสามีภรรยาคู่นี้เขาไปแจ้ง อ่า ครับ อืมอื ม
ที่สพทุ่งลุงตอนแรกตำรวจไม่รับแจ้งความด้วยซ้ำบอกว่ายังเอาผิดไม่ได้มันต้องมีหลักฐานต้องมีหลักฐานที่เออหมาจะมากัดแล้วปืนเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาก็ถืออยู่ในบ้านก็ไม่รู้ว่าเขามีใบอนุญาตถูกต้องหรือเปล่าเขาแค่ถือปืนอยู่ในบ้านเขาแล้วไม่ได้เล็งปืนใส่นี่ประมาณนี้ตำรวจบอกประมาณนี้สามีพ
สาวศิสนานะฮะเจ้าของบ้านนะครับบอกว่าอย่างนี้ครับเหตุการณ์ใน
เกิดขึ้นสิบนาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้คู่กรณีมาจอดรถหน้าบ้านเขานะ
แล้วก็มีสุนัขของเขาเนี่ย ออกไปนะครับ คู่กรณีมาจอดรถ
หน้าบ้านซึ่งตอนนั้นเขาก็กำลังขับรถเข้าบ้านเหมือนกันแล้ว
ประตูมันเปิดสุนัขยังอยู่นอกบ้านซึ่งพอชายคนนี้ลงมาจาก
รถสุนัขของเขาเนี่ยอันนี้เจ้าของบ้านเขาบอกนะให้ดูจาก
กล้องวงจรปิดนะ สุนัขของเขาเข้าไปเนี่ยคือไปลักษณะเห่าทัก
ไม่ได้ไปกัดเพราะหางมันกระดิกเห็นไหมไม่ได้ไปทำร้ายมันก็
แค่เห็นคนแปลกหน้าเห็นรถแปลกมาจอดเข้าไปแค่ลักษณะแบบ
ดม ดูสิหางมันกระดิกแต่ผู้ชายคนนี้กลับถอดรองเท้าจะเอารองเท้าคว่างใส่
ซึ่งตอนนั้นเธอเห็นเหตุการณ์เพราะนั่งดูกล้องวงจรปิดอยู่ในบ้าน
แล้วเห็นเหตุการณ์ตลอด ดูแล้วเห็นท่าไม่ดีเพราะผู้ชายคนนี้ท่าทางจะทำร้ายสุนัขเธอแน่
เธอก็เลยเอาปืนออกมาแล้วก็ไปยืนหน้าบ้านเพื่อป้องปรามให้อีกฝ่ายเห็นว่าอย่าล้ำเส้น
แล้วก็เอากระสุนมาใส่นะเพราะว่าตอนนั้นผู้ชายคนนี้ทำท่าจะคว่างรองเท้าใส่สุนัขของเธอ
และจะคว่างใส่เธอด้วยจึงจำเป็นต้องป้องกันตัวนะเป็นปืนจุดสามแปดลูกโม่และมีทะเบียนถูกต้อง
นางสาวศิสนายอมรับว่าตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังนี้อยู่มาสิบสามปีมีเรื่องกับเพื่อนบ้านหลังนี้มาตลอด
เรื่องสุนัขมั่งเรื่องที่จอดรถมั่งเรื่องเสียงดังมั่งเรื่องในวันนี้ก็มีสาเหตุมาจากที่ไม่ถูกกันจากเดิมอยู่แล้ว
พอสุนัขไปใกล้ๆก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่พอใจแล้วเธอก็บอกว่าเอาภาพจากกล้องวงจรปิดยืนยันได้ตอนที่นายคุณากรลงมาจากรถเนี่ย สุนัขเข้าไปเนี่ย คือมันเห่าจริงแต่มันไม่ได้กัด มันกระดิกหาง ก็แค่ไปเหมือนกับไปดูจะไปดมคนแปลกหน้า แอืม ค่ะ ค่นั้นเองนี่ฮะเธอบอกฮะแล้วก็เนี่ยฮะทางด้านคดีพนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเจรจากลายเกลี่ยกันก่อนก็แล้วกัน
โดยฝ่ายเจ้าของสุนัขนี่ก็มาแจ้งความหมิ่นประมาทเอาไว้ฝ่ายของสองสามีภรรยาก็แจ้งความข้อหาข่มขู่ ก็ ลงบันทึกให้เป็นหลักฐานทั้งคู่เดี๋ยวจะพยายามให้เจรจากลายเกลี่ยกันก่อน นี่ อื ม ค่ะ